คดีที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นอุบัติเหตุที่นำไปสู่การเสียชีวิต
ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นะมันเกิดขึ้นแล้วจริงครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาอุโมงลอดทางรถไฟนะฮะ
คือเขามีหมู่บ้านแล้วมีทางรถไฟ ทีนี้ถ้ารอรถไฟหรืออะไร ค่ะ
อาจจะทำให้มันเสียเวลาหรืออุบัติเหตุจากการที่รถไฟอะไรพวกนี้

แล้วปรากฏว่าพอถึงเวลาฝนตกน้ำท่วมน้ำมันขังอย่างนี้

ปรากฏว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
คือประมาณตีสองเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
สนประเวทได้รับแจ้งว่ามีคนติดอยู่ในรถ
พบว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอุโมงทางลอดทางรถไฟ
ก็สร้างเอาไว้ลอดทางรถไฟความยาวประมาณสักสองร้อยเมตร

แต่เมื่อคืนมีน้ำท่วมเต็มอุโมง
จนถึงถนนเลยนะครับ

ก็คือญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า

เมื่อคืนนี้ขับรถออกมาจากหมู่บ้าน

นี่คือนางสาวพานุมาตร

ขับรถออกมาประมาณเที่ยงคืนนะครับ
พอผ่านป้อมยามลงอุโมงเนี่ย

แล้วก็มีน้ำท่วมทะลักเข้ามา

รถไปจอดอยู่กลางอุโมงนะครับ

พยายามจะออกจากรถออกไม่ได้
แล้วสัญญาณโทรศัพท์มันก็ตัดไป

คาดว่าผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถ

ตำรวจต้องประสานให้นักประดาน้ำของมูลนิธิป่อเต็กตึงมาช่วยนะครับ
จนกระทั่งพบว่ารถพลิกอัพที่เธอขับมานะฮะ
จอดอยู่ภายในอุโมงแล้วเธอก็เสียชีวิตอยู่ในรถนะครับ

แล้วติดตั้งระบบสูบน้ำเอาไว้
เพราะว่ามักจะมีน้ำท่วมที่อุโมงช่วงหน้าฝน
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาท่อส่งน้ำมันแตก
หมู่บ้านก็เลยปิดเครื่องสูบน้ำนะฮะ
เพราะว่าท่อส่งน้ำมันแตกไง

เป็นจังหวะที่ผู้เสียชีวิตขับรถออกมาจากหมู่บ้าน
แล้วเห็นว่าตอนนั้นน่ะน้ำในอุโมงมันยังไม่มาก

แล้วปรากฏว่าช่วงที่โทรไปแจ้งครอบครัว
เครื่องมันดับกระทันหันมาช่วยออกไปหน่อยเนี่ย
อยู่ดีน้ำมันทะลักท่วมเข้ามาจนเต็มอุโมง

ก็เท่ากับว่าคนที่อยู่ข้างนอกที่ตามมาเนี่ย
ก็เข้าไปช่วยไม่ได้เหมือนกัน
เรื่องนี้นะครับรอปภของหมู่บ้าน

เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่มาช่วยเหตุนะครับ

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านพยายามเข้าไปช่วยเหลือคนขับรถ

ลงไปค้นหาถึงสองรอบ
จนกระทั่งไปพบว่าผู้เสียชีวิต
ลอยติดอยู่บนหลังคาด้านในของรถกระบะ
ก็ใช้เวลานานอยู่สามชั่วโมงนะฮะ
ถึงที่จะไปเจอแล้วก็ช่วยออกมา ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านลงไปช่วยแล้ว โดยที่ว่าไม่ไม่ไม่เจอพบศพ แต่ว่าทีมงานประดาน้ำของมูลที่ปอตึงอะ มามาตอนหลัง มาประดาน้ำมาดำลงประมาณสักสองรอบไม่เจอ และลงไปอีกครั้งหนึ่งถึงเจออยู่ในรถครับ สภาพรถประตูเปิดประดาน้ำบสภาพรถเป็นยังไงบ้าง อกว่า
มาจากฝั่งโน้นแต่สภาพรถเนี่ย น้ำมันตี รถมันหมุนกลับครับ อืมเนี่ยค่ะ
ก็ก่อนที่จะเสียชีวิตคือทางบ้านบอก
เธอก็ได้โทรศัพท์ไปบอกให้มาช่วยด้วยเนาะ

มีคำถามว่าทำไมไม่มีป้ายเตือนไว้หน้าอุโมง
ทำไมรอปภหมู่บ้านไม่เตือนก่อนไม่บอกก่อนว่าน้ำมันท่วมนะ

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับอุโมงเกิดเหตุนะคะ
ก็คือนายเชษฐกิจนามสา

เขาบอกว่าตั้งแต่อยู่ตรงนี้ยี่สิบกว่าปี

แต่ว่าช่วงเย็นฝนตกหนักจริงอาจจะมีปริมาณน้ำสะสมค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ดึกด้วยไม่เห็นอุโมงมืด
ที่ผ่านมาเนี่ยพอฝนตกก็มีน้ำขังอยู่ในอุโมงบ้าง
แต่มันไม่มากจนมิดเพดานอุโมงแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็บอกว่าก็อาจจะมีปัญหาอะไรของเครื่องสูบน้ำหรือเปล่า
พอเปรียบเทียบหมู่บ้านใกล้เขาก็มีอุโมงลอดทางรถไฟเข้าหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ

ก็เลยไม่เปิดเครื่องสูบน้ำคือสวิชปิดอยู่เลยนะคะตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
เครื่องสูบน้ำไม่ได้เสียนะ ไม่ได้เสียค่ะเจ้าที่บอกว่าลองกดสวิตช์เปิดดูด้วยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วก็ช่วยออกมาแล้วเนี่ยลองกดเปิดดูดูว่าเครื่องสูบน้ำใช้งานได้หรือเปล่า
ใช้ได้นะคะแต่เขาปิดเอาไว้เพราะท่อมันแตกเนี่ย

น้ำมันขังอยู่แล้วครับทีนี้ท่อน่าจะเป็นท่อมันแตก
เพราะปกติมันก็อยู่นานแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นิดหน่อย
มันเป็นเที่ยวนี้หนักมากมันครึ่งมันไม่เคยเจอที่นี่
มันก็มีสองอุโมงสายนี้แต่ก็ไม่ไม่เคยเป็น
ขับรถผ่านไปผ่านมาไม่น่าจะน้ำมันจะท่วมได้ยังไงในเมืองใช่ไหม
ไม่ใช่แบบบ้านนอกแบบเออไม่มีอะไรมาช่วย
ในเครื่องอะไรก็ อุปกรณ์มันมีหมดแต่มันมาเจอเหตุการณ์นี้มัน มันก็รู้สึกเสียใจมีคนตาย
เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์จะต้องหนีหนีตัวรอด อืมเรื่องของการหนีเอาตัวรอดเนี่ยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง ว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้รถจมน้ำเนี่ย ครับ
ด้วยนะคะเพราะว่ามีคำถามเกิดขึ้นว่ารปภรู้ไหมทำไมรปภ.
ไม่แจ้งลูกบ้านก่อนจะออกมาจากหมู่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
ห้า ทั้งฝั่งออกถนนเลียบมอเตอร์เวย์

แต่ก่อนเกิดเหตุไม่รู้ว่าผู้ตายจะลงอุโมง
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีรอปภคนไหนแจ้งเตือนหรือเปล่า
ปกติรอปภเขาจะเตือนเขาอ้างแบบนี้นะคะ

คุณก็ต้องไปใช้ทางอื่นอะไรอย่างนี้ใช่

เราก็ส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์นะคะก็ไปตรวจสอบอุโมงที่เกิดเหตุ

ตลอดทั้งวันนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งสูบน้ำออกจากอุโมงที่ถูกน้ำท่วมค่ะ
ซึ่งนับ ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะคะหลังจากเกิดเหตุค่ะ
จะเห็นว่าระดับน้ำนั้นลดลงเพียงครึ่งคันรถที่เกิดเหตุเท่านั้นนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ไปค่ะ
ช่วงบ่ายนั้นระดับน้ำอยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรมิดหลังคารถคันนี้แต่ว่าผ่านไปหลายชั่วโมงค่ะ
ระดับน้ำนั้นลดลงเหลือครึ่งคันรถเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบตอนนี้ค่ะก็กำลังเตรียมที่จะนำรถ
จากจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
ส่วนการสูบน้ำนั้นก็ยังคงเร่งสูบน้ำออกจากอุโมง

เพราะว่าตอนนี้นะคะลูกบ้านของหมู่บ้านโกเดนนครานั้น
จะต้องใช้ทางเข้าออกในฝั่งของถนนอ่อนนุษย์หกสิบห้าเท่านั้น
หลังจากที่ต้องใช้อุโมงลอดทางรถไฟแห่งนี้
เนี่ยค่ะตอนที่คุณพัชรวรินลงพื้นที่ไป
ก็เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะสูบน้ำออกมาจากอุโมงให้หมด
นะคะก็สักบ่ายสามโมงค่ะเจ้าหน้าที่ก็เอาเชือกเนี่ย
ผูกหน้ารถนะคะ แล้วก็ลากลากขึ้นมาจากอุโมง
ใช้เวลาอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
กว่าจะกู้ซากรถได้สำเร็จเนี่ยหกโมงเย็นนะคะ

ผู้กำกับการตำรวจนครบานประเวศ
เข้าตรวจสอบรถกระบะคันนี้นะคะ
เป็นกระบะที่ก็สูงนะไม่ใช่กระบะเตี้ยนะ
นะครับนายธนสิทธิ์เมษพันธ์เมืองนะฮะท่านก็บอกว่า
คือทางเขตเนี่ยได้รับแจ้งตอนประมาณตีห้าครึ่ง
ตอนที่เกิดเหตุรักษาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเนี่ย
ก็พยายามที่จะเรียกตำรวจเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วย
แต่ว่าก็ไม่ทันผู้เสียชีวิตก็เสียชีวิตอยู่ในรถแล้วนะครับ
ส่วนทางตัวผอเขตประเวทนะครับ
เมื่อได้รับแจ้งตอนตีห้าครึ่งก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ท่านบอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
เพราะว่าหมู่บ้านนี้มีป้อมยามรักษาความปลอดภัย
อยู่ที่หัวอุโมงทางลอดกับท้ายอุโมง
แล้วก็มีกลวยยางมีเก้าอี้นะ

แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาไม่มีอะไรกั้นเลย

ก็สอบถามรอปภว่าทำไมไม่หาอะไรมากั้นนะ
ทั้งที่พอมาสอบถามนะ

ตอนสามทุ่มนะคุณเขียนมาสอนสามทุ่มเมื่อคืนเนี่ย
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยประมาณเที่ยงคืนของผู้ตายเนี่ย
มีรถคันหนึ่งที่ลงไปในอุโมงแล้วก็ติด
ขัดข้องก็ต้องเอารถกระบะลากขึ้นมาก่อนแล้วคันหนึ่งนะ

น้ำยังไม่เยอะแต่ทำไมไม่กั้นว่า

ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่านอกจากไม่หาอะไรมากั้นแล้ว
เมื่อคืนนี้ห้ากันยายนฝนตกลงมา สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรถือว่าตกนิดเดียว
แต่ทำไมน้ำเต็มอุโมงนะเต็มอุโมงได้อย่างไร
เพราะอุโมงสูง สองจุดห้า เมตรนะครับ
ป้ายก็ห้ามรถเกิน สองจุดห้า เมตรผ่าน
ความยาวอุโมงก็ประมาณเกือบสองร้อยเมตร
ทำไมน้ำถึงเต็มขนาดนั้นนะครับ
นอกจากนี้พอเขตประเวทยังตั้งข้อสังเกตเรื่องเครื่องสูบน้ำของหมู่บ้าน
ว่าทำไมไม่เปิด ทำไมทำไมถึงไม่เปิดทำไมถึงไม่ยอมทำงานนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ระบายน้ำของประเวทเนี่ย
เอาเครื่องสูบน้ำมาช่วยสูบเพื่อลดปริมาณน้ำที่ขังในอุโมง
แล้วก็เอารถของผู้เสียชีวิตออกมาเพื่อจะตรวจสอบนะครับ
ผู้ว่ากอทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็ยังบอกนะฮะ
บอกว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรลักษณะที่ทำเนี่ยเป็นอุโมงทางลอดรถไฟ
หมู่บ้านขออนุญาตการรถไฟแห่งประเทศไทยจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นทางเข้าออกหมู่บ้านนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับฝนตกในพื้นที่น้ำบนพื้นดินไหลมารวมกับน้ำในอุโมงที่เป็นทางลอด
อุโมงต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำออกขณะฝนตก
แต่ปรากฏว่าระหว่างผู้เสียชีวิตขับรถยนต์ออกจากบ้านพัก
เพื่อลอดอุโมงนั้นเครื่องสูบน้ำไม่เปิดทำงาน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบต่อ
แต่ว่าผู้ว่ากรทมก็บอกว่า

อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นอุโมงของเอกชน

ท่านก็ยืนยันว่าเครื่องสูบน้ำพร้อมใช้งานทุกตัว
เพราะว่าที่ผ่านมามอบหมายให้สำนักการระบายน้ำตรวจสอบ
เครื่องที่ชำรุดเสียหายซ่อมแซมให้พร้อมใช้งานได้ทุกเมื่อ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกังวลใจเรื่องของอุโมงทางลอดต่างในระยะนี้นะคะ

ใช่ค่ะของกรทมเขายืนยันว่าปลอดภัยดี

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสุริสงครามภูมิกับการสอนอประเวศ
บอกว่าเบื้องต้นพบว่าผู้ตายขับรถออกจากป้อมยามราวเที่ยงคืนเศษ
เมื่อมาถึงทางลงอุโมงข้ามมายังฝั่งถนนมอเตอร์เวย์มีน้ำท่วมขัง
ว่าผู้ตายคงคิดว่าจะสามารถขับรถกระบะลุยน้ำต่อไปได้
แต่เมื่อลงไปกลางอุโมงแล้วรถดับก็เลยโทรขอความช่วยเหลือที่บ้าน

แล้วก็เรียกนิติหรือว่ากรรมการหมู่บ้านมาสอบสวน
เกี่ยวกับระบบปั๊มน้ำระบบสูบน้ำของหมู่บ้าน
ว่าทำไมนอกจากไม่เปิดเครื่องสูบน้ำแล้ว

รวมถึงการแจ้งเตือนการห้ามใช้อุโมงกรณีมีปัญหา
แล้วก็ต้องเรียกพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องคนที่
โทรหาให้มาช่วย รวมทั้งรปภที่เข้าเวรในช่วงเกิดเหตุมาสอบสวน เพราะเรื่องนี้ต้องมีผู้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์เสียชีวิตที่เกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ยตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังตามรปภทั้งสี่นายมาสอบอยู่ครับ
ส่วนผลการสอบสวนขอขอเป็นเรื่องในสำนวนก่อนนะฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็ได้กำชับมาแล้วว่าให้สอบสวนให้เกิดความเป็นธรรมแก่ญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับ
เครื่องสูบน้ำของเขตที่มาสนับสนุนเนี่ยนะครับ
อีกแปดนิ้วเนี่ยตอนนี้เราเราเข้าได้สุดแล้วนะครับก็ตอนนี้เราสูบไม่ออกแล้วนะฮะกำลังหาทางขยับท่อเข้าไปช่วยข้างในอยู่แต่คราวนี้ ก็ยังดีว่าเครื่องสูบน้ำของหมู่บ้านยังทำงานอยู่ขนาดสี่นิ้วสอง สองท่อนะครับเราก็พยายามที่จะสูบให้สุดเราก็จะดูในเรื่องของ บ่อ ไอ้ บ่อที่เขาสูบน้ำไอ้ตัวเก็บน้ำไว้ใต้ดินนะฮะตัวเนี้ย
บ่อซำเนี่ยครับที่ลึกลงไปสิบเมตรเนี่ยว่ามันยังว่ามันเป็นยังไงนะฮะครับตอนนี้เราก็ต้องรอนะฮะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ดูอีกทีตอนที่ผมมาถึงเนี่ยฮะผมมาถึงหกโมงเช้านะครับก็ตัวผมรับแจ้งตอนตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าเนี่ย เครื่องสูบน้ำไม่ได้สูบ นะครับไม่มีเครื่องสูบน้ำสูบก็เลยให้เจ้าหน้าที่ ของฝ่ายโยธาของสำนักเขตประเวศเนี่ยมาดูมาดูนะครับโดย
เครื่องของเรามาแล้วก็ไปดูเครื่องของหมู่บ้านสวิตช์มันออฟอยู่นะฮะผมก็เลยให้ ลองเปิดสวิตช์ดู
พอเปิดสวิตช์เครื่องปั๊มน้ำของหมู่บ้านก็ทำงาน นะครับก็เตรียมช่างมาซ่อม
อะไรแล้วล่ะแต่คราวนี้ไม่ได้ซ่อมแค่เปิดสวิตช์ก็ทำงานแล้วนะฮะ
จากนั้นเราก็ต้องรอรอดูว่าปริมาณน้ำเยอะขนาดนี้
มันมีปัญหาจากอุโมงหรือระบบเปล่าเพราะว่าตรงนี้สร้างมาเป็นสิบปี
แต่เหตุการณ์ก็ไม่เคยเกิดขึ้นและอีกอย่างตรงนี้ก็เป็นที่ของเอกชน
นะครับ ก็ต้องเข้ามาดูแล
สำหรับผู้เสียชีวิตนะครับนางสาวพานุมาตรแซ่แต้อายุเพิ่งสี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับ
แล้วก็จำหน่ายเครื่องสำอางนำเข้านะครับก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
อยู่ในซอยกรุงเทพกรีธาสิบเก้านะครับบ้านแต่ละหลังก็ มีมูลค่าเนี่ยไม่ต่ำกว่าหลังละยี่สิบล้านบาท
เขาก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ ประสบความสำเร็จนะครับ บ้านของผู้เสียชีวิตก็ถือว่ามีฐานะสามีเนี่ยเป็นชาวมาเลเซีย ค่ะ
ตอนนี้ก็ทราบเหตุการณ์แล้วกำลังเดินทางกลับมานะครับ
เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเหตุการณ์นี้ให้ดูตามลำดับนะคะ
ด้วยการใช้ภาพกราฟิกคุณผู้ชมจะได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุค่ะเป็นอุโมงลอดทางรถไฟ
อยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านโกเดนนครา
ฝั่งทางด้านถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ขาเข้า
เนี่ยนะคะก็เป็นลักษณะของการเชื่อมซอยอ่อนนุษย์หกสิบห้าแยกสิบสี่
ผู้เสียชีวิตขับรถออกมาจากหมู่บ้านค่ะ
ป้อมยามช่วงเวลาเที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดนาที
ก็ขับรถมุ่งหน้าออกไปทางมอเตอร์เวย์นะคะ
จากนั้นเนี่ยก็ขับรถลงอุโมง
ซึ่งในอุโมงมีน้ำท่วมอยู่แล้ว
แต่ก็ตัดสินใจขับลุยต่อไปเพราะนึกว่าจะผ่านไปได้พ้น
แต่เครื่องยนต์ไปดับแล้วก็หยุดอยู่กลางอุโมงค่ะ
เธอก็โทรหาญาติเพื่อขอความช่วยเหลือ
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนสี่สิบสามนาทีนะคะ
แล้วก็บอกญาติญาติว่าตอนนี้น้ำท่วมครึ่งรถแล้วค่ะ
แต่ว่าน้ำที่อยู่ในอุโมงเนี่ยท่วมสูงค่อนข้างเร็ว
สูงหนึ่งเมตรแล้วก็ทะลักเข้ามาเนี่ย

จนสุดท้ายน้ำท่วมเต็มอุโมงค่ะ

นี่คือสูงสามเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่เขตประเวทก็เร่งสูบน้ำออกจากอุโมงนะคะ ครับ
ตั้งแต่เช้าจนบ่ายสามโมง

ก็เห็นว่ามีรถกระบะจอดขวางอุโมงอยู่แบบนี้
ปัญหาคือน้ำทะลักที่เข้ามาเนี่ยแหละนะตอนที่โทรไปบอกอะ

เจ้าหน้าที่ก็กู้รถกระบะคันนี้ออกมาได้นะคะ
โตโยต้าสีดำทะเบียนเจ็ดกไก่ต่อเต่าสองศูนย์แปดศูนย์กรุงเทพค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมก็ถามว่าแล้วถ้าเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
จะสามารถช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นได้ยังไง
อย่างแรกเลยก็คือจะต้องมีสตินะ
ต้องตั้งสติก่อน เพราะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เชื่อว่าทุกคนตกใจ ครับ
แล้วหลายคนก็ถามว่ารถส่วนใหญ่ตอนนี้กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้า
พอน้ำท่วมจะกดเปิดกระจกแล้วก็หนีออกมาได้ไหม
ผู้สื่อข่าวของเราไปเช็คมาให้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า
แต่ถ้าหากว่าถูกน้ำท่วมยังสามารถใช้งานได้อยู่ประมาณสิบนาที
ดังนั้นในช่วงสิบนาทีนี้ต้องมีสติ
แล้วก็เปิดออกเพื่อจะหนีออกมาให้ได้
คือการที่จะต้องเอากระจกไฟฟ้าลงเพื่อให้น้ำเข้ามาในรถ
หรือว่าถ้าเป็นแบบหมุนเนี่ยก็หมุนได้เลยเนี่ย

กับแรงดันจากน้ำที่อยู่ข้างนอก
ที่มันดันรถอยู่แล้วเราเปิดประตูไม่ได้เนี่ย

พอน้ำในรถที่น้ำเข้ามาจากข้างนอกตอนเราเปิดกระจกนะ
หาทางทำให้กระจกแตกอะไรก็ได้เนี่ย
พอน้ำเริ่มเข้ามาแล้วน้ำเริ่มจะเต็มเนี่ย
ตรงเนี้ยแรงดันข้างในกับข้างนอกอะมันจะพอกันแล้วอืม
เราต้องใช้แรงผลักเปิดประตูออกไป อันนี้ประตู
ถ้าเป็นประตูต้องเป็นลักษณะนี้ค่ะ เปิดโล
ล็อกให้เรียบร้อยก่อนนะเป็นระบบไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พอเปิดแล้วก็รีบกั้นหายใจแล้วก็ดำขึ้นไป
แต่ถ้าถามว่าพอน้ำมันมาเยอะแล้วเนี่ยจะมีอะไรทุบออกไปจากข้างในได้ไหม
คุณผู้ชมคะเบาะที่ศีรษะถอดออกมาจะมีเหล็กสองอัน

อดออกมาปุ๊บมีเหล็กสองอันทุบออกมา
กรณีที่เปิดประตูก็ไม่ได้กระจกยังไงก็เปิดไม่ได้เนี่ย
ถอดออกมาแล้วมีแหลมเนี่ยแหลมเนี่ยใช่ค่ะทุบเข้าไปงัด
ทิ้มเข้าไปตรงร่องกระจกนะทิ้มแล้วงัดปึ๊กเนี่ย

เข้าใจว่าเจอเหตุการณ์จริงมันตกใจ
ดังนั้นสำคัญมากเลยสติ
ใช่ฮะที่สำคัญก็คือ นะคะ อืม
ต่อให้เรารู้แบบนี้แต่เราไม่เคยฝึกซ้อม
เราไม่เคยทำก็เราจะไปซ้อมที่ไหนเราไม่เคยน้ำท่วมรถ
แต่ลองซ้อมถอดหมอนรองศีรษะของท่านบ้างก็ได้
มีตัวคลิกเข้าไปแล้วก็
ถอดมันออกมาอ๋อมีแหลมแบบนี้

จะเอาอะไรทุบดีแบบโอ้ยสติหลุด

หรือหาอะไรแข็งใส่ตรงหน้าคอนโซลรถอะไรไว้บ้าง
สำหรับคุณผู้หญิงที่แบบคว้ามาง่ายแล้วก็ทุบปึ๊ก

และที่สำคัญถ้าหากว่าน้ำไหลแรงไหลเร็ว

กว่ารถจะหยุดปุ๊บถอดแล้วก็พยายามออกมาให้ได้
ไม่งั้นเดี๋ยว กระเด็นแบบ